พูดถึงตลาดค้าลอตเตอรี่อีกที่หนึ่งที่ใหญ่มาก

ตอนนี้ผู้ว่าจังหวัดสั่งปิดตลาดหกสิบวัน

ใช่ค่ะโดยนายชัยวัดชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
ก็แถลงผลการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเลย
ที่ประชุมก็มีมติเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
นั่นก็คือหนึ่งให้ปิดตลาดนัดลอตเตอรี่เป็นเวลาหกสิบวันเลยค่ะ

ก็ต้องหาทางออกกันไปนะคะ
มีผู้ค้าเยอะผู้ซื้อก็เยอะและผู้ซื้อแบบ
ที่เอาไปขายต่ออีกก็มีเยอะอีกนะฮะ ค่ะ
คือเริ่มตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม

ส่วนการรับลอตเตอรี่ให้ทางเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดระบบการรับเป็นรอบ
รอบรอบละไม่เกินห้าสิบคน
แล้วก็เหลื่อมเวลากันด้วยเพื่อไม่ให้มีความแออัดนะคะ
และให้ปรายศนีย์เตรียมประสานกับกองสลากถึงแนวทางในอนาคต

เพราะว่ามีผู้ค้าที่เขาไปรับต่อที่ตลาดวังสะพุงกันเยอะ
ทีนี้ถ้าไปรับที่วังสะพุงไม่ได้เนี่ย
จะรับกันยังไงจะไปขายกันยังไงนะ
จะเดือดร้อนพ่อค้าแม่ค้านะฮะ ค่ะส่วนมาตรการที่สองเนี่ยนะคะก็คือให้ปิดตลาดนัดและ
ถนนคนเดินทั้งหมดเป็นเวลา สามสิบ วัน นับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มี
เพื่อให้มีระยะห่างทางสังคม
กรณีถนนคนเดินเชียงคานนั้นก็อนุโลม

เปิดร้านค้าได้แต่ห้ามตั้งร้านค้ามาบนถนน
จากเดิมเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
เปลี่ยนเป็นเวลาแปดโมงเช้าถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

ก็ต้องตรวจคัดกรองไข้หวัดอย่างเข้มงวดทุกคนด้วย

ข้อหนึ่งก็คือปิดสนามซ้อมไก่ชนอย่างไม่มีกำหนด

และอีกหนึ่งข้อคือมีมติให้ร้านอาหารทุกร้านในจังหวัดเลย
ปรับเปลี่ยนที่นั่งภายในร้านโดยให้ห่างกันอย่างน้อยเมตรหนึ่ง

แต่ต้องขอให้จัดโต๊ะจัดต่างจากที่นั่งให้มีระยะห่างหน่อย